เอาอีกหนึ่งเรื่องจำได้ไหมคะที่เราเล่าไป
มีหนุ่มโคราชเอารถไถนาพ่วงข้างมีลูกมาด้วย
ติดป้ายข้างรถหราเลยบอกว่าจะไปตามหาเมียที่เชียงใหม่
เมียหนีไปอยู่กับชู้เขามาจากโคราช
เรื่องนี้เขาบอกว่าทางอดีตภรรยาเดินทางไปเจรจาแล้วนะคะแล้วก็ยืนยัน
ด้วยว่าไม่ได้หนีตามชู้เพราะเลิกกันมาสองเดือนกว่าแล้วอ้าวไปฟังความฝั่งนี้บ้างเนาะ นี่คือนายดำค่ะเป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชม
อายุห้าสิบปีเป็นชาวโคราชก็ใช้รถไถนาพ่วงเนี่ยตามหาภรรยา
ติดบัตรประชาชนประชาชนภรรยาไว้เสร็จสับเลย
แล้วก็บอกว่าจะไปตามหาเมียเมียมีชู้
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเอาลูกไปด้วยค่ะเป็นลูกชายสองขวบกับลูกสาวแปดขวบ
ทางทีมข่าวเราก็อยากฟังฝั่งภรรยาบ้างว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นก็โทรหาเหมือนกัน
สอบถามดูว่าตกลงเป็นอย่างไรทีนี้ก็ได้เจอกับภรรยาของนายดำคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีชู้นะเธอเนี่ยเลิกกับสามีมาสองเดือนกว่าแล้ว
แล้วที่สามีบอกว่าทิ้งลูกมาก็ไม่จริงตอนแยกทางกันเธอบอกแล้วว่าเธอจะเอาลูกมาเลี้ยงเอง
แต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมทีนี้พอเป็นข่าวปุ๊บเธอก็เครียดนะ
ชื่อบัตรประชาชนประชาชนขึ้นหราหาว่ามีชู้หนีไปอยู่กับชู้ที่เชียงใหม่เนี่ย
แล้วก็หลายคนก็ประนามไงว่าอุ้ยเป็นแม่ทำไมทิ้งลูกเธอก็เครียดมาก
ปรึกษากับญาติที่โคราชเหมือนกันแล้วก็รู้มาว่าอดีตสามีเดินทางกลับไปแล้ว
กลับโคราชไปแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวไปเจรจากันก็แล้วกัน
แล้วเธอบอกว่าเธอจะเอาลูกมาเลี้ยงเองเป็นห่วงลูกด้วย
ล่าสุดลูกไม่สบายเพราะต้องเดินทางมากับพ่อในอากาศร้อนจัดแบบนี้ค่ะ
พอเจรจาแล้วเสร็จก็จะเดินทางกลับมาอยู่กับสามีใหม่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ซึ่งตอนนี้ญาติแจ้งความกับนายดำคนนี้แล้วนะเพราะว่าเอาบัตรประชาชนประชาชนเนี่ย
แปะไว้ข้างรถหราแบบนี้เหมือนเป็นการประจานทำให้วงตระกูลเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอให้นัดมาเจรจาคือจริงพอเป็นเรื่องของคนสองคน
ก็อยากให้เขาเจรจากันแต่โดยดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่รักกันแล้ว ก็คุยกันดีๆ
หาทางออกที่มันเป็นกลางที่สุดอย่าทำร้ายกันเลย สงสารลูกลูกตัวนิดเดียวนะฮะ